คุณผู้ชมไปขอนแก่นกันเลยดีกว่าขอนแก่นเขาอากาศเย็นๆกันแล้วด้วยนะฮะ
วัดกับชาวบ้านจัดงานบุญประจำปี
หาหมอลำคณะดังมาเปิดการแสดง

งานบุญกลายเป็นลานประลองไปแล้วครับ
โอ้โหคลิปนี้ถ่ายจากหลังเวทีมาเลยครับคุณผู้ชมฮะ

ใจเกินร้อยของบอยสิริชัยถ่ายเอาไว้ครับ
คือหมอลำไปเปิดการแสดงใช่ไหม
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นไล่ตีกันและมีเสียงปืนดังขึ้น
นัดแรกก็ยังเฉยนัดที่สองหน้าไม่ค่อยดีนัดที่สามไปละนะครับ
นี่ฮะคณะนักแสดงชาวบ้านแตกกระเจิงหนีตายกันนะครับ
กลัวจะโดนลูกหลงครับตำรวจกับอาสาส
ความปลอดภัยก็ไล่จับวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะครับแล้วก็ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ครับ
ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบครับทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดนะ
ช่วงเช้ามืดวันที่สิบสองธันวาคมในงานฉลองหลวงพ่อท่าวัด
ที่วัดเทวราชอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นครับ
ชาวบ้านคนหนึ่งที่ไปเที่ยวงานก็เล่าบอกว่า
ในงานเนี่ยเขาจ้างหมอลำคณะใจเกินร้อยมามาให้ชาวบ้านได้สนุกสนานกัน
โดยการแสดงเริ่มช่วงสามทุ่มของคืนวันที่สิบเอ็ดธันวาคม
นะครับสิบเอ็ดธันวาคมนะครับจนข้ามวันมาถึงตีสาม
ขณะที่หมอลำกำลังเต้ยเลยเต้ยกันสนุกเลยนะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นที่มาชมหมอลำเนี่ยมาจากหลายหมู่บ้าน
มาจากหลายกลุ่มคราวนี้แหละครับพอลุกขึ้นเต้นเท่านั้นแหละครับ
ก็เริ่มกระแทกกันทะเลาะกันอารวาสกัน
ยกโต๊ะเก้าอี้ตีใส่กันโยนใส่กันครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจก็มารักษาความปลอดภัย
ไประงับเหตุครับจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด

ชาวบ้านคนหนึ่งบอกด้วยว่าพอเสียงปืนสงบเท่านั้นแหละ
ก็เห็นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัววัยรุ่นเอาไว้นะครับ
ได้หลายคนนะแล้วก็เอาออกจากจุดเกิดเหตุไปทันทีครับ
มันอยู่ใกล้กันมันหลายกลุ่มมันอยู่รวมกัน
มันเป็นพื้นที่มันพื้นที่มันจะจำกัดอะค่ะพื้นที่มันแออัด
มันก็จะยกโต๊ะยกอะไรฟาดกันอะไรพวกนี้ค่ะ
เริ่มตีกันเริ่มมีเสียงปืน
ปืนน่าจะเป็นปืนปืนแก๊ปของตำรวจนะคะ
ที่ยิงขู่ให้วัยรุ่นหยุดแต่เขาก็ไม่หยุดนะ
เพราะว่าช่วงจังหวะนั้นวัยรุ่นมัน อารมณ์มันถึงแล้วค่ะ
แต่ปืนในตามวัยรุ่นเอามาเราไม่รู้ว่ามันเอามาหรือเปล่าไง
เราไม่เห็นหรอกจังหวะนั้นมันทั้งมืดด้วย
มันมืดด้วย แล้วทีนี้ก็ไล่กันเลยอะค่ะไล่แล้วพวกไฟปกครองตำรวจ
พวกผู้นำต่างมันก็แลนตามวัยรุ่นเนาะ
เจ้าหน้าที่ก็เยอะค่ะเจ้าหน้าที่ก็จับได้โดยเร็วอยู่
เขาอุตส่าห์จ้างหมอลำมาเล่นซอดแจ้งให้

ภูมิกับสพแวงน้อยฮะ
ท่านก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะครับ

คนนี้ฮะนี่ดูสิดูสิ รอผลการตรวจจากแพทย์อยู่นะครับ
ต้องสอบประคำผู้ต้องสงสัยที่ใช้มีดทำร้ายคนอื่น
เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาต่อไปครับ